คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่
ถึงเส้นทางธุรกิจนะครับจากวันแรกจนเขาไต่ระดับสู่ความสำเร็จได้
สำหรับธุรกิจที่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ
ถือว่าเป็นธุรกิจนะครับผลิตบรรจุภัณฑ์พลาสติก
โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ
เรื่องของการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และก็ตอบโจทย์เมกะเทรนด์ระดับโลก
ธุรกิจนี้นะครับถือว่าน่าสนใจมากๆและจะทำให้คุณนะครับ
เปลี่ยนภาพจำของพลาสติกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
และได้รู้จักกับธุรกิจนี้มากขึ้นครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณสมเกียรติจันทราสกาวงศ์
สวัสดีครับคุณสมเกียรติครับ สวัสดีครับคุณแดนนี่ครับ
ว่าเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ปัจจุบันนี้ดำเนินธุรกิจมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี
ซึ่งเริ่มแรกเลยเนี่ยเป็นธุรกิจครอบครัว
ผมเกิดมาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับพลาสติกมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อแล้ว นะครับ ครับ
ก็มองว่าเอ๊ะธุรกิจตัวนี้เนี่ยครอบครัวเราก็ทำอยู่แล้ว
ก็คือเราเติบโตมากับธุรกิจพลาสติกอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นต้องใช้ลมอัดเข้าไป ซึ่งมันเป็นเทคโนโลยีอันนึงก็คือเรื่องของความใส
ตอนนี้กำลังนึกภาพตามนะครับว่าขวดต่างๆเนี่ย
เราก็เลยขอแยกออกมาทำธุรกิจเกี่ยวกับงานเป่าโดยเฉพาะเพื่อจะแตกลายออกมาโดยที่ไม่ทับซ้อนกันนะครับ
เราก็เลยแยกออกมาเป็นบริษัทตอนแรกก็ใช้ชื่อว่าบริษัทตีสมพลาสติกกรุ๊ปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ
เป็นขวดสมัยก่อนที่เป็นขวดสีขาวๆคราวนี้เนี่ยเราก็มองว่าเทรนด์ของตัวขวดน้ำดื่มเนี่ย
เออเราไปรู้จักกับอาเจกท่านหนึ่งนะครับแกก็แนะนำว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เปลี่ยนการผลิตจากขวดน้ำเนี่ย
ผมว่าตัวนี้น่าจะมีโอกาสที่สดใส ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยเริ่มไปศึกษาแล้วก็ไปดูงาน
ไม่ว่าจะเป็นจีนไต้หวันหรือญี่ปุ่นนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราไปดูที่จีนก่อน
เพราะว่าตอนนั้นน่ะจีนก็เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะใช้ได้แล้วก็ถูก
ซึ่งเบื้องต้นเราก็ลงทุนด้วยของเครื่องจีนก่อน
จากนั้นก็ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองปี เราก็เปลี่ยนผ่านเทคโนโลยีจากเครื่องจีนมาเป็นเครื่องญี่ปุ่น อื
นั่นคือก่อกำเนิดที่จากเป็นบริษัทที่อยู่ในพื้นที่สามไร่นะครับ
ส่วน หนึ่งก็คือเกี่ยวกับอาหารนะครับ ก็ คือขวดโหลที่บรรจุภัณฑ์ต่างๆ ครับอา
นอกจากตัวถั่วทอดแล้วก็ยังมีหลายๆตัวที่เกิดมาจากการดีไซน์ของเรา
ไม่ว่าจะเป็นขวดซอสก็ดีซึ่งปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าขวดซอสน้ำจิ้มไก่
ไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ซอสพริกหรือซอสต่างๆเนี่ยครับปีนี้ขวดซอสค่อนข้างจะได้รับความนิยมสูง
ก็เป็นลูกค้าหลักของเรานะครับซึ่งเป็นลูกค้าเก่าแก่เรามากเลย
เพิ่มเครื่องจักรใหม่พร้อมกับขยายโรงงาน
พูดถึงการเตรียมตัวในการขยายธุรกิจนะครับ เราเตรียมตัวยังไงบ้างครับ ในส่วนนี้ครับ
นั่นหมายถึงว่ายอดขายเราก็จะเติบโตขึ้น สิ่งที่ตามมาก็คือเงินทุน เพราะว่าเกือบ สิบ ปีที่เราขยายมาเนี่ย
ปีปีหนึ่งเราลงทุนเป็นเงินเยนนะครับมากกว่าหนึ่งร้อยล้านเยนต่อปีขยายมาต่อเนื่องเลยทุกปีนะครับ
ซึ่งเราก็ได้รับความร่วมมือด้วยดีมาโดยตลอดครับ
แล้วทางธนาคารเองก็มีโอกาสเชิญไปเข้าร่วมโครงการต่างๆด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ทางธนาคารกรุงเทพเองได้เล็งเห็นว่าบริษัทเราเนี่ยมีการเติบโตต่อเนื่องทุกปี
ของเราก็มีระบบมาตรฐานดีก็เลยเสนอบริษัทเราเนี่ยเข้าประกวดในโครงการต่างๆที่ทางแบงก์กรุงเทพได้ดำเนินการมานะครับ
ประกวดในเรื่องของตัวเทคโนโลยีและนวัตกรรม นะครับจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ
นะครับ ก็คือเป็นวัสดุที่เหลือใช้จากการใช้งานแล้ว สามารถจะนำกลับเข้ามาผลิตเป็นบรรจุภัณฑ์ได้ใหม่ครับ
กลับมาใช้ใหม่ได้แบบชนิดว่าไม่รู้จบครับ
ประสบปัญหาอะไรและผ่านวิกฤตนี้มาได้อย่างไรบ้างครับ
นะครับ เผอิญขวดของเราสามารถจะบรรจุแอลกอฮอล์ได้ด้วย ครับ
ก็คือตัวแอลกอฮอล์เนี่ยมีความต้องการสูงมากๆ
แอลกอฮอล์ล้างมือนั่นน่ะ ใช่ครับ
ครับ ครับ สามารถจะเอาไปใช้บรรจุตัวแอลกอฮอล์ได้หมดเลย
ก็คือยอดขายเราก็โตขึ้นอย่างมากเลยในปีนั้น

ช่วงที่แอลกอฮอล์ล้างมือนี่คือแบบใครๆก็อยากผลิต ครับ
ใครๆก็อยากทำแบรนด์เป็นของตัวเองนะ อ๋อครับ
อันนี้ต้องต้องเรียนเลยว่าเราก็ไม่คาดคิดมาก่อน ครับ
ครับโอ้โห ตอนนี้ก็เป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆนะครับ ครับ
แต่กว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ช่วงไหนบ้างแล้วก็อุปสรรคอะไรบ้างครับ
ที่พอจะเล่าให้เราฟังได้นะครับ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับผู้ฟังนะครับ
เราได้รับผลกระทบอย่างมากก็คือเรื่องของตัวน้ำมันที่มันสูง
น้ำมันมันพุ่งไปถึงร้อยกว่าเหรียญเลย ทำให้ตัววัตถุดิบเนี่ย ครับ
เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตรงนั้นเราก็ได้รับผลกระทบ
เนื่องจากว่าต้นทุนมันสูงขึ้น ดังนั้นตรงนั้นเองเนี่ย
ก็โชคดีที่ว่าเรามีการวางแผนแล้วก็เราได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา
เพื่อหนึ่งลดตัว loss ลด waste แล้วก็เพิ่มกำลังการผลิต
ทำให้ต้นทุนเราได้รับผลกระทบไม่มากทำให้เรายังคงการขายแล้วก็คง margin ได้
ถึงได้ผ่านวิกฤตตัวนี้มาได้ครับ ครับโอ้ คุณสมเกียรติเองก็มีการพูดถึงนะครับ
ว่าคนที่มาเล่นในตลาดนี้ก็ค่อนข้างจะเยอะ เรื่องหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือเรื่องของการตัดราคา
ครับ อันนี้ทางบริษัทมีแนวโน้มมีนโยบายยังไงครับ คู่แข่งเราไม่ว่าจากจีนก็ดี
เข้ามาแข่งกับเรามาตัดราคาเราเนื่องจากว่าการลงทุนเขาต่ำกว่าเรา
เราใช้เรื่องของเทคโนโลยี ใช้เรื่องของระบบการจัดการเข้ามา
ทำให้เนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยไม่ว่าต้นทุนก็ดี output ก็ดี เราได้เปรียบเขา
เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปแข่งราคากับเขา
เรายืนบนมาตรฐานของราคาที่เหมาะสม ด้วยคุณภาพที่เป็นหนึ่งครับ
ทำให้ลูกค้าเชื่อถือในสินค้าของเรา นี่คือหัวใจครับ
อ่าอันนี้หัวใจหลักเลยนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีผลกระทบค่อนข้างมากกับโลกปัจจุบัน
แล้วก็พลาสติกเองเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลายคนมองว่า
อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนหรือว่าอะไรต่างๆ
หรือว่ามีตอบโจทย์ทางด้านนี้ยังไงบ้างครับ
ครับ อันนี้แน่นอนครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเทรนด์ที่มาแรงมากนะครับ
ปัจจุบันนี้ทางบริษัทได้เริ่มไปแล้วเมื่อ สาม ปีที่แล้ว
ตัวนี้เองเนี่ยมันสามารถที่จะมาช่วยในเรื่องลดต้นทุนเรื่องของกระแสไฟได้
ซึ่งสามารถจะใช้หมุนเวียนหมุนวนกันไม่รู้จบนะครับ ซึ่งสามารถจะทำให้ตัวเนี้ย ในระยะยาวเนี่ย
ครับ อันนี้ก็ถือเป็นเทรนด์ที่ตอนนี้ทุกท่านนะครับก็ให้ความสนใจ แผนธุรกิจนะครับจากนี้ต่อไปเนี่ยทางบริษัทมีแนวโน้มหรือมีนโยบายยังไงบ้างครับในอนาคต
เนื่องจากว่าเฟสสามเราเนี่ยประมาณสองปีข้างหน้าจะแล้วเสร็จยอดขายของเราเนี่ยเราคิดว่าเราตั้งเป้าไว้เราจะเติบโตจากปัจจุบันเนี้ยอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ก่อนเรา ก็อยู่ในธุรกิจครอบครัว ก็อยู่กันพ่อแม่พี่น้องทำเป็นธุรกิจ ครอบครัว ผมก็เติบโตมาทุกวันก็อยู่กับโรงงานครับครับ
ก็รู้สึกเหนื่อย เอ๊ะ ทำไมเราต้องทำงานตลอดเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ทุกวัน
ก็เลยอยากจะสบายก็อยากว่าขอแยกตัวจากครอบครัวไปทำธุรกิจกับเพื่อนนะครับ
ผลปรากฏว่าพอแยกออกไปแล้ว เราก็คิดว่าจะสบายขึ้น
ก็ไปประมาณสักสามปีไปลงทุนกับกลุ่มเพื่อนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับตัวเอ่อ
อิเล็กทรอนิกส์ นะครับก็เติบโตจริงครับ ก็ยอดกำไรหรือยอดขายก็สูงอ๋อ ครับ
Margin ก็สูงมากต้องบอกว่าอย่างนี้สมัยก่อน
มันเรื่องของเทคโนโลยีก็เรื่องของสายชาร์จโทรศัพท์นั่นแหละ
ที่เราไปร่วมกับพรรคพวกทำ
แต่สุดท้ายก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเราโตมาก็ได้แค่นี้
มันก็เติบโตแต่มันก็ไม่ได้คิดว่าจะประสบความสำเร็จ
เราก็เลยมองว่า งั้นเราขอกลับมาสร้างโรงงานดีกว่า

ก็เลยตัดสินใจมาคุยกับที่ครอบครัวว่า
เพราะว่าเราค้นพบแล้วว่าถ้าเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
แล้วเราไม่มีความมุ่งมั่น ไม่มีความจริงใจ
ทำอย่างไรก็จะไม่มีทางประสบความสำเร็จ
ก็ได้ถึงขยายจากที่ขอจากครอบครัวออกมานะครับ
เริ่มต้นจากตอนนั้นเนี่ยยอดขายเดือนละ สามแสนครับ

ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

จาก สามแสน เป็น ยี่สิบ ล้าน

กำลังเติบโตให้ถึงให้ได้ในปีนี้

อันนี้ก็ถือว่าเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ
ที่ทำให้ประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ
เริ่มต้นเนี่ยจากจุดที่แน่นอนว่าเป็นธุรกิจของครอบครัว
ที่ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า
แถมผ่านวิกฤตอะไรมาก็มากมาย
เรื่องของค่าน้ำมันเรื่องของสงคราม

ไหนจะมีเรื่องของการตัดราคา
อันนี้ต้องถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับที่เชื่อเหลือเกินว่าวันนี้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฟังไปแล้วน่าจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้นำไปปรับใช้นะครับ